สถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยเฉพาะเหตุการณ์รถจักรยานยนต์บอมที่เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสแล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดค่ะสำนักจุฬาราชมนตรีนะคะก็ได้มีการออกมาแถลงการนะคะออกแถลงการเป็นห่วง
แล้วก็ออกแถลงการประนามคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ขณะที่กรมนชี้ว่าผู้ที่ไม่หวังดีพยายามที่จะก่อเหตุ
ทำให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความหวาดกลัว
พันเอกพีรวัตรแสงทองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
กล่าวประนามกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุระเบิดที่อำเภอตากใบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตสามคนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
เป็นกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่เป็นบุคคลที่ชั่วร้ายไม่มีศีลธรรมไร้ซึ่งมนุษยธรรมค่ะ
เช่นเดียวกับสำนักจุฬาราชมนตรีนะคะออกแถลงการประณามคนร้ายที่กระทำการโหดร้ายและไร้ซึ่งมนุษยธรรมนอกเหนือคำสอนของศาสนาอิสลามพร้อมกับเรียกร้องประชาชนทั่วไปชาวมุสลิมผู้นำศาสนาและภาคประชาสังคมให้ร่วมมือ
และไม่ยอมรับการใช้ความรุนแรงต่อผู้บริสุทธิ์
รวมถึงเรียกร้องภาครัฐบาลนะคะเรื่องเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต
หาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ
รวมถึงวางมาตรการสร้างความปลอดภัยให้กับผู้บริสุทธิ์ในพื้นที่ด้วย
ด้านนายบุญสม บุญสมทองศรีพราย ประธานสมาพันธ์ครู สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
แสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ
เหตุระเบิดที่หน้าโรงเรียนตาบาเมื่อวานนี้

รัฐบาลจะต้องมีการปรับยุทธศาสตร์เรื่องการข่าว
ให้มีประสิทธิภาพมากกว่าที่เป็นอยู่
และจะต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชน
ให้เข้าใจว่ารัฐบาลทำเพื่อประชาชน
หากใช้รูปแบบการตรวจการลาดตระเวน
ก็จะเป็นเพียงแค่การป้องปราม
แต่ไม่ได้เนื้อหาสาระที่แท้จริงค่ะ
ขณะที่นายซาฟาฮีเจล้อประธานคณะกรรมการอิสลาม
จังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยผู้นำศาสนา
นำท้องถิ่นและนักเรียนประชาชน
จำนวนกว่า ห้าร้อย คน ร่วมกันประกอบพิธีละหมาดฮายัต
ที่บริเวณสนามหน้าเสาทงโรงเรียนบ้านตาบา
ตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบ
เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากพื้นที่
และดูอาเพื่อให้เกิดความสันติสุขกลับคืนมาค่ะ
โดยมีนายสิทธิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส

แก่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านตาบา
พร้อมกับมอบเงินเยียวยาเบื้องต้นกับนาง
ไซตุงวะบะ ซึ่งเป็นพี่สาวของนายมะเยง

ขณะที่ศาลจังหวัดปัตตานีนะคะได้มีการอนุมัติหมายจับ
นายฮากีมดอเลาะอายุ สามสิบสอง ปี ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ สามสิบห้า หมู่หนึ่ง
ตำบลปากาฮารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุระเบิดคาร์บอม
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
ในข้อหาร่วมกันฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันพยายามฆ่าร่วมกันก่อการร้าย
มีวัตถุระเบิดในครอบครองอ้างยี่ซ่องโจร
ร่วมกันมีระเบิดร่วมกันทำให้ระเบิด
โดยนายฮากีมนะคะเป็นคนร้ายคนเดียวกับที่ก่อเหตุวินาศกรรมในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้
มีหมายสารมีหมายจับสารมณฑนทหารบกที่สี่สิบเอ็ด
หลังสืบสวนพบว่าได้มีการก่อเหตุ

ในข้อหาร่วมกันมีระเบิดซึ่งใช้ในเฉพาะแต่การสงคราม
ร่วมกันก่อเหตุระเบิดจนเป็นเหตุให้อันตรายแก่ทรัพย์
หรือเป็นโรงเรือนอันเป็นที่เก็บหรือทำสินค้า
และวางเพลิงเผาทรัพย์สินผู้อื่นทำให้เสียหายค่ะ